ส่วนความคืบหน้าของเรื่องฟุตบอลไทยกันบ้างดีกว่านะครับ
มุยธิรสินแดงดาคือมีข่าวเชื่อมโยงมานานพอสมควรแล้ว

ชิมิซูเอสพังนะครับทีมในศึกเจลีกของประเทศญี่ปุ่น
แถลงข่าวการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ
รอบนี้ไปแบบไม่ใช่สัญญายืมตัวอีกแล้ว

ซื้อขาดกันถาวรด้วยสัญญาสองปีนะครับ
รสินแดงดาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเขารู้สึกดีใจที่ได้กลับมาเล่นในเจลิก
ซึ่งเป็นหลีกฟุตบอลที่ดีที่สุดในเอเชียอีกครั้
สำหรับการเดินทางในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นความท้าทายใหม่ที่ตัวเองนั้นต้องพัฒนาและเรียนรู้เพื่อโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดนะ
ซึ่งเจ้ามุ้ยก็จะใส่เสื้อหมายเลข ยี่สิบสาม ลงทำการแข่งขันให้กับชิมิสึเอสเพานะคะก็เป็น
เลขที่ชินจิโอกาซากิตำนานของทีมเคยใส่ในขณะที่ค้าแข้งอยู่กับทีมนี้ด้วย ครับ